มีทั้งอาวุธมีดมีทั้งอาวุธปืน
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันภายในงานวัดแห่งหนึ่ง

โดยในโพสต์ระบุว่ามีวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บ

ขณะที่ตำรวจพื้นที่ให้ลงบันทึกประจำวัน
โดยบอกว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาสนะครับ
ไปดูคลิปกันนะครับ
เพลงก็ดังกันไปตอนแรกก็เต้นกันอยู่ดี

การทะเลาะวิวาสบริเวณหน้าวัดพระยาไกร

ระหว่างที่วัดเขาจัดงานบุญกันอยู่
ในช่วงคืนวันที่สามสิบมีนาคมคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ

ต้นต่อของการทะเลาะวิวาสครั้งนี้
เกิดจากอะไรเกิดจากใคร
แต่หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในวงทะเลาะวิวาส
โดยระบุว่าถูกเด็กแถวบ้านต่างโรงเรียน
ใช้มีดแล้วก็ปืนทั้งฟันแล้วก็ยิงไม่ยั้ง

มีน้องในกลุ่มคนหนึ่งถูกฟันจนนิ้วมือเกือบขาดทั้งสี่นิ้ว
ส่วนอีกคนนะครับหูฉีกต้องเย็บหลายเข็ม
อีกทั้งเมื่อเหตุการณ์จบลงกลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็รีบเดินทางไปแจ้งความที่สนหนองจากเออหนองจอกนะฮะ

ระบุนะครับว่าให้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นเอง
ไม่สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้

ถือว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาสร่วมกันทั้งสองฝ่าย

บอกว่าหนึ่งตำรวจไม่รับแจ้งความ
พวกผมไม่ได้เริ่มเขาบอกแบบนี้นะครับ

กลุ่มคู่กรณีมีพ่อเป็นตำรวจอยู่ในพื้นที่ด้วย

ไม่มีการดำเนินคดีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีการรับแจ้งความอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ
เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ